ผ่าตัดไส้ติ่งให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ใช่ฮะอันนั้นต้องใช้ความระมัดระวังใส่เครื่องป้องกันเป็นอย่างดี

เป็นการผ่าคลอดให้กับคุณแม่ท้องแก่

ท่านอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า
คือมีประวัติไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ยังไม่ได้มีผลออกมาว่าเธอเป็นโรคโควิดสิบเก้าแต่อย่างใด
แต่คุณหมอก็ต้องทำทุกวิธี
เพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าผู้ป่วยรายนี้จะเป็นผู้ป่วยแค่เฝ้าระวังเท่านั้นเองนะครับ
นี่นะฮะคุณหมอเขาโพสต์ภาพเหล่านี้ออกมา
เรื่องราวจากคุณหมอของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
นายแพทย์เพียรศักดิ์แทร่หว่องกุมารแพทย์

กลุ่มงานกุมารเวชศาสตร์ขออภัยขออภัยฮะกลุ่มงานกุมารเวชกรรมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ได้โพสต์ข้อความและภาพแบบนี้ครับ
หนูอาจจะถูกตั้งชื่อว่าน้องโควิด

แต่ให้หนูรู้ไว้ว่าลุงหมอและป้าหมอทั้งหลาย
รวมตัวกันมาในสถานการณ์ที่สงสัยเข้าข่ายและฉุกเฉิน
เพื่อผ่าท้องแม่หนูเพื่อเอาหนูออกมา
นี่คือความปลอดภัยสูงสุดสำหรับการต้อนรับหนู
สู่โลกยุคโควิด สิบเก้า ด้วยความพร้อมสูงสุดของโรงพยาบาล
ใช้หมอหลายสาขาและพยาบาลเจ้าหน้าที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คน
หนึ่งภาพจึงแทนความหมายอันยิ่งใหญ่
เพื่อให้พี่น้องคนไทยของเราทุกคนร่วมมือกันนะครับ
เราจะต้องปลอดภัยไปด้วยกัน
ทางนี้คุณหมอเพียรศักดิ์ก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าแพทย์ลงความเห็นว่าคนไข้มีความเสี่ยง
ทีนี้ก็เลยจำเป็นต้องป้องกันอย่างสูงสุดเซฟทั้งแม่และทั้งเด็กรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกคน
ซึ่งเราต้องรีบผ่าช่วยเหลือและไม่สามารถรอผลตรวจได้
ตอนนั้นคือตรวจอยู่ว่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังแต่คุณหมอรอไม่ได้
รอไม่ได้เพราะเด็กอยากลืมตาดูโลกแล้ว

สุดท้ายครับเด็กคลอดออกมาอย่างปลอดภัย

แม่เด็กก็ไม่พบติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดด้วย

ลูกก็ปลอดภัยออกมาลืมตาดูโลก
ชื่ออะไรก็ต้องแล้วแต่คุณแม่ตั้งชื่อไว้นะฮะ
หลายคนเห็นโพสต์ของคุณหมอเข้ามาแสดงความยินดีแก่คุณแม่
แล้วก็อวยพรให้หนูน้อยปลอดภัย
รวมถึงให้กำลังใจทีมแพทย์ทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณทีมแพทย์ทุกคนที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
เป็นเรื่องราวดีที่ถูกแชร์ออกมาในโลกโซเชียลนะ